เกมเริ่มแล้วครับหม่งเสยไม่โดนครับทางสุภชัย
ตัวไล่ทางซ้ายเนี่ยเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับ ขวานี่เอกนิต
ไปสาดยาวขึ้นไปก่อนเลยครับยูอี ทอมเบียร์ขึ้นกับทางมาร์คคูด
ข้างบนกองหลังของเราก็มีทอมเบียครับแล้วก็สุพรรณ
ธิติพันธ์เรียกลองเปลี่ยนบอลมาที่สุพนัทเหมือนตาครับ
เกี่ยวลูกนี้ได้แต่ว่าเล่นต่อไม่ได้ คืนกลับมาเจอ
บีบครับเอาห้าสิบห้าสิบจังหวะนี้โอ้โหผู้สินไม่ว่าอะไรครับ
เตะทิ้งก่อนเลยครับโอ้โหจังหวะของอาลีกอซิฟ
โอ้ธิติพันธ์พยายามจะฟ้องเหมือนกันนะครับ

แล้วอาริคาซีฟดูตรงนี้เดี๋ยวดูอีกทีชัดครับ

โอ้ ไม่ได้ครับแม่เราถึงก่อนครับ

แล้วเกี่ยวได้อื้อหือบอลมาเข้าทางพอดี
แล้วศิวรักษ์ต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับ
โอ้โหแข็งเหลือเกินครับฟาบิโอลิมาครับ
บอลจากขนาดเส้นหลุดนะครับสไลด์จังหวะนี้ไม่โดน
แล้วได้วางบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ
เอาขึ้นสื่อสารกันไม่ดีครับบอลไปเข้าทางแล้วซัดลูกนี้
โอ้โหเสียประตูเลยครับโอ้จังหวะสื่อสารกันของกองหลังไทยครับ
สุพรรณทองสงกับมาเนลทอมเบียครับ โอ้โอกาสแรกของเขาครับ
กลายเป็นประตูขึ้นนำไปเลยครับไคโอเซนาโด เกมที่แล้วเป็นตัวสำรองนะครับ
เกมนี้ได้โอกาสลงเป็นตัวจริงแล้วซัดเปี้ยงหายไปเลยใน
วิ่งเข้ามาตรงนี้เนี่ยโอ้โหใส่พานให้เลยครับ
แล้วยิงโอ้โหเข้ามุมดิกเลย
พลาดให้แล้วยิงคมเหลือเกินครับ
เป็น ยู อี ที่โอกาสครั้งแรกของเขากลายเป็นประตูขึ้นนำทีมชาติไทยไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ ใกล้ๆครับศศลักษณ์ ออกมาไขว้ต่อสวยครับ

ดูให้มาตรงนี้ควายมาสวยมากนะครับแล้ว สปีดมาของสุพนัทครับมองข้างในก่อนด้วย
แล้วเปิดตัดมาเนี่ยยิงจังหวะนี้ไม่โดนนะโหน่าจะได้ตั้งแต่จังหวะนี้แล้วครับแต่
ได้ดวลกับทางสุพรรณทองสงจ่ายมาลิมาจ่ายต่อมาร์คคูดเข้าถึงในแล้วผ่านลูกนี้โอ้โหยังดีครับชาร์จไม่โดน
มาถึงอาลีกาซิฟ ไปสายขึ้นมาโอ้โหจังหวะนี้แล้วโมงคือหลังอันนี้ไม่ล้ำนะครับ
โอ้โหรอดไปครับจังหวะนี้ เจอนฤบดินทร์บังทางไว้ก่อนนะครับ
ด้านจ่ายต่อมาบูบารักบูบารัก ด่วนลูกนี้แต่งเข้าใน แถวสอง
โป้งแล้วมันไม่เข้าครับ โอ้โหเลาะมาจนได้ครับแล้วก็เข้าซ้ายข้างถนัดด้วยครับ
รู้ทั้งรู้นะครับว่าซ้ายแน่ๆครับ ดูสเต็ปเนี่ยครับ
แหวกมาก็ไม่กล้าที่จะ สกัดแบบพลาดด้วย
ทีมไทยนี่ก็รับรอจังหวะดักตัดแน่นเหมือนกันครับ
โอ้โหไม่พ้นครับประตูที่สองมาแล้วครับ
เราเสียง่ายครับจังหวะนี้โอ้แต่เขาก็ทำดีครับ
เจาะเข้าในจนได้ครับ สองต่อศูนย์เลยครับ สาม

เกมที่แล้วทำสองประตูเกมนี้ทำประตูทีมไทยได้ด้วย
ดูครับจังหวะ ลุยเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ
ให้แล้วฝาก แล้วตัวเองเข้าไปจุดนัดพบเลยครับ
โอ้โห ไปยืน หน้าของสุพรรณทองสงนะครับ
โอ้โหเข้าไม่ถึง จังหวะเปิด

เปลี่ยนมาเสาแรก สองผู้เล่นของ ยู อี ที่ทำประตูได้นี่
เป็นนักเตะโอนสัญชาติทั้งสองคนเหมือนกัน
ดูอีกทีครับจังหวะเปิดยัดมาครับมงกดมาตรงนี้ โอ้โห
ผลบุกเสาแรก ถือว่าโหม่งดีมากนะครับแล้วก็ ศิวรักษ์เองก็เอาไม่อยู่ด้วยครับ
ถ่ายเข้าในมาสหรัฐ ตามอีกทีหนึ่งเอกนิษฐ์ให้ออกมาสุภโชค
สุภโชคเล็งแล้วผ่านเข้าในได้ยิงลูกนี้โอ้โห แม่เหมือนจะมีธงแล้วครับ
แต่จังหวะล้มตัวยิงของสุรัตน์เหมือนตาทำได้ดีเลยครับ โอ้จังหวะเข้าทำสวยแล้วครับ
แต่เหมือนจะล้ำหน้าไปด้วยครับสุพนัท ดูวิ่งโฉบมาตรงนี้ ล้ำ ช่วงตัวเลยครับ
แต่พยายามจะหาจังหวะโจมตีเร็วเหมือนกันครับทีมไทย ขอแม่นๆนะครับอย่างน้อยตามมาก่อนสักลูกหนึ่งก็ยังดีครับ เปิดเสาได้ได้บอกเลยโอ้โหเข้ากรอบเลยครับแต่ว่ามีตัวรออยู่ครับโอ้เป็นแบ็กซ้ายของเขาครับมามูดอัลฮามาดีสกัดออกไปได้ โอ้โหจังหวะโฉบมาของสุภโชคเนี่ยสวยมากนะครับเสาแรก สตัดตัวประกบมาได้แล้วด้วยครับคราวนี้ต้องยืนคุมเลยครับ อยู่ที่บอลเป็นบาดาอาโมฮัมเหม็ดนะครับ
แบ็คขวางเขาบานดาได้ยิงลูกนี้โอ้โหต้องปัดเลยครับโอ้ยนิดเดียวครับ ยังตรงตัวแล้วครับ
จังหวะวิ่งเข้ามาอัดแรงๆตรงนี้นะครับแล้วปัดโอ้โหโดนปลายมือของศิวรักษ์นะครับ บอลฮุบมาตรงนี้นี่โดนปลายมือ
แล้วชนคานออกไป ถือว่า ยิงดีมากนะครับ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
นี้ก่อนขึ้นโหม่งมาโอ้โหไปโดนกัปตันทีมของเขานะครับฟารินอาบาส
เกือบจะกระดอนเข้าประตูตัวเองเหมือนกันแต่

จังหวะสองนฤบดินทร์มงเข้าในไปนะ

โอ้โหแต่ตอนนี้ได้ประตูนะครับไล่มาหนึ่งต่อสองครับ
ประตูความหวังมาแล้วครับของทีมชาติไทยครับ

ตัวจริงเกมแรกแล้วทำประตูได้เลยครับ
อาจจะดึงเวลาครับแล้วก็จะ ยั่วประสาทนักเตะทีมทีมชาติไทยด้วย

เปิดมาตรงนี้ชกมาไม่เคลียร์เท่าไหร่แล้ว

สุวนัทโอ้โหแล้วเอี้ยวตัวยิงลูกนี้

เข้าข้อพอดีครับโอ้โห
ประตูที่สามของเขาในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้ในเกมกับทาจิกิสถานนี่เกมอุ่นเครื่องยิงไปสองลูก
เอเนสโตเลือกหยดเข้าไปแหมห้าสิบห้าสิบก็มีบาดเสียวจังหวะชกของอาลีกอซีฟครับ
เริ่มเห็นจุดบ่อเหมือนกันครับ ดูครับเอเนโต้ครับเปิดยัดเข้ามากดดันผู้รักษาประตูเลยครับ
โอ้โหมีทิติพันธ์วิ่งโฉบตัดหน้าแต่บอลมันสูงโด่งกว่าไปที่ทิติพันธ์จะเล่นได้นะครับ
ดูขึ้นมาตรงนี้ครับ มีปัญหาในการออกมาตัดอยู่เหมือนกันนะครับทางอาริคาซีฟ
พอเร่งจังหวะแล้วพลาดกันเองครับ

ยังไปติดทอมเบียนิดนึงนะครับ
แล้วบอลฉลับออกไป

เกมที่แล้ว บอลนำ
บาดาน บาดานเอาฮามาดีเปิดลูกนี้มาพูด
โอ้โห มาโมงลูกนี้ไม่ ไม่ตรงเองครับโอ้โหหวาดเสียวเลยครับ
โอ้โหพลาดแบบเหลือเชื่อเลยนะครับจังหวะของอาริมาครุสแบบนี้จ
จริงพลาดยากมากนะครับ เปิดมาแล้ววิ่งสอดมาตรงนี้โอ้โห
กดเต็มๆเลยนะครับ แต่กลายว่า โอ้โหมงออกไปเองครับ โอ้บิดเยอะไปหน่อยครับ โอกาสสวนกลับขึ้นมาฟาบิโอลิมาให้อาลีมัฟคูดเล่นกันสองคนจ่ายย้อนหลังเอเนสโตชนลูกนี้ผู้สินปล่อยนะครับไม่ว่าอะไรแล้วแทงทะลุมาอาลีมัฟคูด นฤบดินทร์บางไว้
เข้าขวามาคูดจ่ายต่อมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับปิดเกมครับโอ้ ยู เอ อี มาแล้วเอาจนได้เลยครับจากทางอับด
เหมือนจะล้มคว่ำไปด้วยนะครับแล้วผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร ดูจังหวะนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหมี แขนนี่ศอกกลางเข้ามานะครับ
ดูความนิ่งของมาร์คุสนะครับให้มาแล้ว
เลือกยิงเสาไกล ออกบอลมาให้ทางมักเองด้วยนะครับ
แล้วก็ตามมายิงจังหวะนี้ย้อนสอนไปครับสามต่อหนึ่งครับ ยู เอ อี
ไม่มีตัวตามนะครับให้แล้วก็ตามมายิงได้เลยครับ
สถาพรก็ไปช่วยนริบรินประคองทางมาร์คคูดนะครับ
ก็ได้ดูตัวที่เติมขึ้นมาอีกที
แล้วก็จบเกมครับ ยู เอ อี เอาชนะไทยไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ
พวกเขามีลุ้นในการเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมจะเป็นที่หนึ่งที่สองก็เดี๋ยวไปลุ้นกันทางเวียดนาม
ส่วนไทยเนี่ยหมดลุ้นเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวมาติดตามการถ่ายทอดในช่วงสุดท้ายครับ